คุณผู้ชมคะมาดูพาดหัวข่าวใหญ่หน้าหนึ่ง
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเช้าวันนี้กันหน่อยค่ะ
เป็นเหตุอุกอาจสถานโลกปล้นเพชรสี่ร้อยล้าน
โจรในคราบตำรวจลงมืออุกอาจมัดขังในห้องน้ำที่พักหรูปารีส
ถือว่าอุกอาจสถานโลกเลยทีเดียวคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็เธอก็บอกว่าเธอยังตกใจมาก
ที่คนร้ายไปบุกปล้นทรัพย์สินของเธอที่โรงแรมหรูในปารีส
คือผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามเธอแล้วก็เธอกลับไปแล้ว
ยังกลัวอยู่มากเลยค่ะเพราะดีที่ไม่ได้รับอันตรายทางร่างกายอะไร
ยกเลิกกลางคันเลยหลังจากรู้ข่าวนี้
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่จริง
โศกตำรวจฝรั่งเศสเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะบอกว่า
มีทั้งกล่องเครื่องประดับมูลค่าสูงถึง หก ล้านยูโร
หรือประมาณสองร้อยสามสิบสี่ล้านบาท
แหวนมูลค่า สี่ ล้านยูโร หรือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านบาท
แต่ไม่แน่ใจว่าขณะที่เกิดเหตุลูกสองคน
ไม่รู้ว่าลูกสองคนอยู่ด้วยหรือเปล่าตอนเกิดเหตุ

แล้วก็เธอก็ไปอยู่โรงแรมหรูเลยล่ะ
แล้วอยู่ดีปรากฏว่าเนี่ยมีคนร้ายก่อเหตุ
อย่างน้อยสองคนแต่บางกระแสบอกว่าห้าคน
มาพร้อมอาวุธปืนเลยปลอมตัวเป็นตำรวจ
ใช้ปืนจี้เลยนะคะแล้วก็กวาดทรัพย์สินไปเยอะขนาดนี้
นี่ก็เลยเป็นข่าวใหญ่สถานโลกว่าโอ้โห
โรงแรมห้าดาวอะ ปารีสน่ะ อืม
อุกอาจมากว่าเข้าไปถึงได้ยังไงแล้วเดี๋ยวนะได้กล่องเครื่องเพชรหกล้านยูโร
แหวนไปอีกสี่ล้านยูโรสิบล้านยูโร
ใช่ก็คูณไปเลยเงินยูโรก็เนี่ยสี่ร้อยล้านบาท
โอ้โห แต่เรื่องใหญ่แบบนี้เชื่อว่าตำรวจคงต้องทำงานหนัก เนี่ยนะคะ

เกิดขึ้นหลายครั้งแล้วในฝรั่งเศสคุณผู้ชม
ที่มีมูลค่ามากที่สุดก็คือเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อย
ก็คือกลุ่มโจรเนี่ยบุกไปปล้นงานนิทัศกาลแสดงอัญมณี
ที่โรงแรมคาวตันที่เมืองคานส์
วาดอัญมณีไปเนี่ยนะมูลค่าประมาณ สี่พัน ล้านบาท

ก็มีกลุ่มโจรดักปล้นรถลีมูซีนของนายมาวินเดวิส
แล้วก็กวาดทรัพย์สินไปเนี่ยประมาณ สามร้อยสามสิบ ล้านบาท

คนร้ายบุกฉกกระเป๋าถือของคริสติน่า เชโนเวสกา
ลูกสาวของนายกเทศมนตรีกรุงเคียฟของประเทศยูเครน
กรุงปารีสขณะที่เธอกำลังนั่งรถยนต์ไปสนามบิน
ได้อัญมณีไปประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท
คือมีหลายครั้งที่เกิดขึ้นแต่ครั้งนี้
คิมคาเดเชียนเขาเซเลปชื่อดังระดับโลก

รอดูรอดูเชื่อว่าตำรวจคงต้องเร่งทำงานโดยเร็ว
เพราะว่าสองคนนี้เขาค่อนข้างมีชื่อเสียงนะคะ